กรณีที่เหตุการณ์สะเทือนวงการการศึกษากรณีที่ครูห้าคน
แล้วก็สิทธิ์เก่าอีกสองคนก่อเหตุอนาจารย์
นักเรียนชั้นมสองกับมสี่เนี่ยนะคะคือมันมีปมที่ญาติไม่สบายใจ
ว่าเอ๊ะครูที่เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาก็คือครูวิพฤษนามสกุลแสนสุขเนี่ยนะคะ
นามสกุลนี้เป็นนามสกุลเดียวกันกับพนักงานสอบสวน
ที่ทำคดีนี้ในสพพึ่งแดด
เป็นญาติกันหรือเปล่าแล้วจะทำคดีได้ตรงไปตรงมาหรือเปล่า
ใช่เรื่องนี้ก็เลยทำให้ครอบครัวผู้เสียหายไม่สบายใจ
แต่ว่ารองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมายืนยันนะ
ว่าไม่ต้องกังวลถึงแม้จะนามสกุลเดียวกันไม่ใช่ญาติกัน
แล้วก็ไม่มีการเอื้อกันไม่มีการเขาเรียกว่าผิดก็ต้องว่าไปตามผิดอะ คือเป็นความบังเอิญที่นามสกุลเหมือนกัน
แต่ยืนยันไม่ใช่ญาติกัน
ถูกต้องค่ะส่วนเรื่องทางคดี
ทั้งเรื่องของน้องมสองแล้วก็น้องม
ตอนนี้ความคืบหน้าคืบหน้าไปมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบแล้ว
เมื่อวานนี้ค่ะพลตำรวจตรีพานุบุรณสิริรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคสี่แล้วก็คณะลงพื้นที่
ติดตามความคืบหน้าคดีนี้ที่จังหวัดมุกดาหาร
เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้เสียหายทั้งสองราย
รวมถึงก็ได้กำชับให้รวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วน
เพราะว่าเอาจริงคดีนี้ก็สะเทือนวงการการศึกษานะคะ
ซึ่งคดีนี้ต้องแบ่งออกเป็นสองสำนวน
แล้วก็แยกกันระหว่างผู้เสียหายที่เป็นน้องผู้หญิงมสอง
เพราะว่ากรณีของน้องมสองมีผู้ต้องหาคือครูห้าคน
ศิษย์เก่าสองคนรวมแล้วผู้ก่อเหตุคือเจ็ดคน ครับ
ส่วนกรณีที่เป็นนักเรียนชั้นม สี่ อันนี้ผู้ต้องหาคือครูสามคน
ผู้ต้องหาทั้งหมดให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา

ใช่ค่ะตำรวจก็ยังยืนยันยังมั่นใจว่าพยานหลักฐานทุกด้านเนี่ยเพียงพอ
ที่จะเอาผิดกับผู้ต้องหาได้
แล้วก็ตอนนี้ความคืบหน้าทางคดีมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบแล้ว
เดี๋ยวต้องดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายขั้นเด็ดขาด

ส่วนประเด็นที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้คือกรณีที่พนักงานสอบสวนสภ.ผึ่งแดด
คนที่เป็นคนเรียบเรียงเป็นคนพิมพ์สำนวนส่งฝากขังศาลเนี่ย

นามสกุลเดียวกันกับครูวิพจน์แสนสุขอายุ สามสิบห้า ปีที่เป็นหนึ่งในผู้ต้องหา
ญาติของน้องมสี่เนี่ยรู้เรื่องนี้ก็บอกว่ากลัวจังเลยอะ
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าไม่รู้ว่าที่นามสกุลแสนสุขในนามสกุลเดียวกันจะเป็นญาติกันหรือเปล่า
จะมีการช่วยเหลือกันเรื่องคดีหรือเปล่า
ฟังญาติของน้องมสี่กังวลเรื่องนี้หน่อยค่ะ
คันเป็นได้
ก็เป็นได้ เป็นได้ก็อยากให้เปลี่ยนนะ

ถ้าเขาบอกว่าสองคนนี้ไม่ใช่ญาติกันนี่เราจะจะเชื่อไหมฮะ ไม่อยากจะเชื่อ
ปานใดแหล้ว
พัฒนาเจริญ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย

บอกว่าจากการตรวจสอบยืนยันนะ
ว่าพนักงานสอบสวนที่นำสกุลแสนสุขเนี่ย
ไม่ได้เป็นญาติหรือว่าไม่ได้เป็นเพื่อน
กับครูวิพฤษนายวิพฤษผู้ต้องหาเลย
ซึ่งมันเป็นเรื่องบังเอิญที่นามสกุลออกมาเหมือนกัน
แล้วกรณีนี้ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องเปลี่ยนพนักงานสอบสวน

แต่ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่มีการเอื้อประโยชน์ก็ไม่ถูกต้อง
เจ้าหน้าที่คนนั้นก็จะต้องถูกดำเนินคดีทางวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาดด้วย
อันนี้ท่านรองโฆษกออกมาให้ความมั่นใจในเรื่องนี้นะคะ
ยังไงก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนชุดพนักงานสอบสวนใดๆทั้งสิ้นนะฮะสำหรับ